จากเรื่องราวที่อาศัยความไว้ใจสุดท้ายตัวเองก็ทำผิดแบบนี้

เรื่องราวของเพื่อนบ้านจะมีสักกี่ปัญหาที่ทำให้คนที่อยู่บ้านติดกันเนี่ยทะเลาะกัน
เรื่องหมาแมวใช่ไหมสัตว์ เลี้ยงเรื่องจอดรถ อา ส่งเสีย

เขามีการโพสต์บอกว่าเพื่อนบ้านเขาไม่ทนแล้วนะ

บางวันเป็นเพลงเป็นเสียงธรรมะก็มี

วันนี้ลงพื้นที่ฟังความสองด้าน

โอ้โหคือถ้านอนอยู่บ้านติดกันนอนไม่หลับนะคะ

เสียงบนเครื่องดังมากแล้วจู่ก็มีเสียงธรรมะโผล่ขึ้นมาพี่คิง
ดูจากเวลาและวันในวงจรปิด
กลับไปดูคลิปแรกที่เบิ้ลรถอีกสักครั้งครับ

ทุ่มกว่า ยี่สิบสอง เดือน แปด ปีที่แล้ว

แล้วช่วงค่ำบางทีนอนแล้วก็สะดุ้งตื่น
แล้วบางทีก็มีเสียงเพลงเสียงธรรมะดังขึ้นมาอีกนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยส่งคลิปนี้ไปร้องเรียนกับเพจ เฟซบุ๊ค ชื่อดัง
บอกว่าเนี่ยเพื่อนบ้านทำไมต้องมาเปิดเพลงเสียงดัง
เปิดธรรมะเสียงดังเบิ้ลรถใส่เสียงดัง
คือบ้านเขาเนี่ยคนร้องเรียนบอกว่า
ตัวเขาเองก็ไม่ค่อยสบายต้องการพักผ่อน

บางทีหลานนั่งทำการบ้านก็ไม่ได้

เคยแจ้งตำรวจแจ้งศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่ของกาญจนบุรี

อีกฝ่ายก็ยังคงเปิดเสียงดังอยู่เหมือนเดิม

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
เราไปคุยกับคุณสุจินเป็นฝั่งคนร้องเรียนนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ เธอเนี่ยบอกว่า
เธอเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองกาญจนบุรีนั่นแหละ มีปัญหากับเพื่อนบ้านที่เป็นปัญหาคู่กรณีเนี่ย
สักสามปีแล้ว เธอสรุปแบบนี้บ้านคนนู้นเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง
เปิดธรรมะเสียงดังเบิ้ลรถเสียงดังเหมือนจงใจแกล้งเธอ อ่า
แล้วนอกจากนี้เธอบอกด้วยนะครับเวลาไปบอกเวลาไปเตือนเจ้าหน้าที่เคยมาปราม
เขาบอกว่าทำไมก็มีตังค์เหมือนกับอวดรวยใช้เงินแก้ปัญหา
เธอเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะฝากความหวังนี้ไว้ที่ใครล่ะ
นั่นน่ะสิ ฉันก็ไม่ค่อยสบายฉันอยากจะนอนนอนไม่ได้อีกหลับตื่นตื่น
หลานฉัน พ่อแก่แม่เท่าฉันทุกคนเดือดร้อนไปหมด

เขาบอกว่าเขารวยเขาจะทำอะไรก็ได้ ก็ก้อนเนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย เวลาเปิดเพลงเขาบอกผิดกฎหมายเขาก็เอาหมามา ปล่อยให้หมากัดกันจุงหมากัดหมาคนอื่นหมาค้าง วุ่นวายก่อกวนบางทีเขากำหินคุกเฟี้ยงมาในบ้าน ก็ถามเขาเฟี้ยงมาทำไมมีอะไรก็บอกกูอยากมีเรื่อง กูมีเงินกูรวย อ่า เออสร้างความวุ่นวาย
นี่คือในฝั่งของคนที่ร้องเรียนนะครับคุณผู้ชมน้องชมพู่

เราไปคุยกับคุณนิคมอายุ๕๑บ้านที่เป็นคู่กรณีที่ถูกกล่าวหาพาดพิงถึง
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะเขาปลูกบ้านหลังนี้เอาไว้เพื่อพักผ่อน
จะกลับมานอนช่วงเย็น
จริงเขาทำงานมีร้านอู่ซ่อมรถอยู่ไกลกันกับบ้านที่เขาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ
นู่นอยู่สามแยกไฟแดงสี่แยกไฟแดงท่าน้ำตื้นนู่นอยู่ข้างนอกนะครับ
เสร็จงานปิดอู่ซ่อมรถก็จะกลับมานอนที่บ้าน
ทีนี้เขาเล่าให้ฟังจุดเริ่มต้นของปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นสามปีก่อน
ข้อมูลนี้ตรงกัน แต่ที่ไม่ตรงกันก็คือฝั่งของคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ย ค่ะ
เขาอ้างว่าบ้านนู้นเหมือนจะเป็นบ้านที่เริ่มปัญหานี้ก่อน
เพราะทะเลาะกันเสียงดัง ทะเลาะกันเสียงดัง
แล้วเสียงเนี่ยมันดังขึ้นดังขึ้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
เคยไปบอกแล้วเบาได้แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาดังเหมือนเดิม
ก็เลยเปิดเพลง เปิดธรรมะเพื่อจะกล่อมจิตใจบ้านนู้น
เวลาทะเลาะกันแต่พอผมเปิดเขาก็ยิ่งดังขึ้น
ผมก็ยิ่งเปิดดังขึ้นอีกคือต่างฝ่ายต่างดังแข่งกัน

แล้วเขาบอกด้วยนะครับที่ผ่านมาถูกแอบถ่ายคลิป
และส่งไปแจ้งหน่วยงานให้มาตรวจสอบตลอด

นอกจากนี้ จุดหนึ่งที่น่าจะเป็นชนวนแตกหัก
คือเรื่องของหมา คือมีหมาจรจัดที่ทางฝั่งคนร้องเรียนเนี่ย ค่ะ
เขาดูแลอยู่มานอนใต้ท้องรถแล้วถูกรถทับตาย
จากจุดนั้นเลยอาจจะเป็นปมในใจ
แล้วพอมีเรื่องของเสียงเกิดขึ้นฝั่งนู้นทะเลาะ
เราเลยเปิดเพลงสวนมันก็เลยทำให้คุยกันไม่ค่อยได้
แล้วเนี่ยนะผมปลูกบ้านหลังนี้เอาไว้กะว่าจะนอนสบายๆพักผ่อนหย่อนใจ
เจอปัญหาแบบนี้เอางี้ก็แล้วกันตัดปัญหาเลยนะ
ขาย ประกาศขายบ้านจะได้จบตัดปัญหา อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใครสนใจโทรมาถามเขาเลยนี่น้องชมพู่คุณผู้ชม

ประกาศขายบ้าน ฟังคุณนิยมครับ โอ้โห คือตอนนั้นยังไม่
ทะเลาะกัน ก็อยากได้ที่ตรงนั้น แล้วตอนหลัง
ก็หมาเขาตาย หมาเขาตายโดยหัวแบนน่ะรถเหยียบ เขาก็โทษว่าเราเหยียบ เออทับมันแล้วก็โยนข้ามกำแพงไปด้วยนะ อ่า ไปทับมัน อืม
นี่เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันจะเหยียบได้
ยังไงถ้ามันไม่นอนใต้ท้องรถมา มาเขานอนใต้ท้องรถทะเลาะกันทะเลาะกันวันนั้นแหละ
เถียงเรื่องหมาเถียงเรื่องหมา

ทะเลาะกันวันนั้นคือโมโหมากเบิ้ลเครื่อง

คือที่เขาจับภาพได้ก็คือเขามีกล้อง
นี่แหละฮะนี่แหละฮะปัญหาเพื่อนบ้านละเหี่ยใจครับ
ก็ฝั่งนี้ประกาศขายบ้านก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะจบด้วยดีได้หรือเปล่า
แต่เอาจริงนะฮะหลายครั้งที่เวลาเราต้องเล่าข่าวแบบนี้
เราก็หวังลึกนะว่าอยากให้แต่ละบ้านคุยกันด้วยดี
เพราะว่าถ้ามีเพื่อนบ้านดีเนี่ยยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะฮะ
แล้วคือยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันก็ควรจะมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
อภัยกันแล้วก็พึ่งพากันหน่อยแล้วกันนะคะ